อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นเหตุการณ์หมอนวดสาวไทยนะคะ
ถูกเพื่อนฆ่าหันศพที่ประเทศโปรตูเกตนะคะ

แล้วก็ตกลงกันไม่ลงตัวนะคะสุดท้ายตัดสินใจฆ่านะคะ
คือหญิงไทยคนนี้เสียชีวิตครอบครัวก็เสียใจอยู่แล้วนะ
แต่ที่มันหนักกว่านั้นคุณเชื่อไหมว่า
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุแปดสิบกว่าแล้ว

แล้วล่าสุดท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ

จากกรณีที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในประเทศโปรตุเกส
เปิดเผยบอกว่ามีการไปพบชิ้นส่วนศพ
ซึ่งเป็นลักษณะศีรษะของหมอนวดสาวชาวไทย
อยู่ในถุงพลาสติกถูกทิ้งไว้ริมชายหาดแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
ต่อมาทราบชื่อผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางนัชยาเจนจบ
อายุสี่สิบเอ็ดปีพื้นเพลเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็ตำรวจสามารถจับกลุ่มหมอนวดสาวชาวไทย

เป็นคนก่อเหตุจับกุมไว้ได้นะคะ
หมอนวดสาวคนนี้ยอมรับสารภาพบอกว่า
ปมการสังหารมาจากการทะเลาะกันเรื่องเงิน
เงินจำนวนหนึ่งหมื่นยูโรที่ลงทุนทำร้านนวดด้วยกัน
มันตกลงเรื่องผลประโยชน์ได้ไม่ลงตัวค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านของผู้ตาย
ที่บ้านตะคร่อหมู่สามตำบลช่างปี

ไปพบสองท่านเนี่ยคุณผู้ชม
คนแรกก็คือนางเสยเจนจบอายุเจ็ดสิบหกปี
คนที่สองก็คือนางสมหวังใจงามอายุสี่สิบหกปี
ทั้งสองท่านเป็นแม่แล้วก็พี่สาวของผู้เสียชีวิต
รวมถึงก็ไปพูดคุยกับญาติญาติด้วยนะคะ
คือญาติเองพี่สาวเองแม่เองเนี่ย

หลังจากที่เพิ่งเสร็จจากงานชาปนกิจ
นายเมียดเจนจบอายุ แปดสิบหก ปีเป็นพ่อของผู้ตาย

เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง
พอทราบข่าวว่าลูกสาวซึ่งเป็นเสาหลักของบ้าน
เสียชีวิตก็เลยทำให้อาการคุณพ่อสุดหนัก
และเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับคุณสมหวังพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
คือก็เปิดเผยทั้งน้ำตาแล้วค่ะบอกว่าครอบครัว
ทราบข่าวการเสียชีวิตของน้องสาว
จากสถานทูตไทยในประเทศโปรตุเกตที่แจ้งผ่านอบตช่างปี่
ซึ่งหลังจากทราบข่าวก็ทำให้พ่อค่ะ
มีอาการซุดแล้วก็สุดหนักจนกระทั่งพ่อเสียชีวิต
ส่วนแม่ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยโอ้โหร้องห่มร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ตอนนี้เองก็ยังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
ครั้งสุดท้ายคุณสมหวังบอกว่าที่มีการพูดคุยกับน้องสาว

จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อน้องสาวได้อีกเลย
ฟังเสียงของพี่สาวผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
ตอนทำบุญหลวงตาเดือนไหนลูก ทำบุญหลวงตาวอนอะ ยี่สิบเจ็ดธันวา คุยยังไง จ้า
บ้างที่โทรมา จ้ะบอกว่า
พ่อแม่สบายดีพี่ดูแม่ดูพ่อให้ดีนะเขารู้ตัวเขายังไงเขาบอกไว้ก่อนเลยนะ พี่ดูพ่อดูแม่ให้ดีนะนาย พี่ทำทางบ้านเขาทำอะไร
เขาทำบุญหลวงตาวอน เออพี่ ถวายพระไตรหนูหน่อยนะ
พี่ไม่มีเงินอยู่บ้านไม่มีเงินนะ
พี่ไม่มีเงินไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้พี่เอง
อย่างนี้เขาก็ส่งมาพอวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ไปรับเงินเขามาหนูก็ทำบุญให้เขาเนอะ
ทำซื้อผ้าไตรซื้ออะไรถวายพระให้
พอวันที่ยี่สิบแปดจะโทรเช็คหาน้องดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็หายเงียบไปเลยเช็คยังไงก็หายเงียบไปเลยนะ
ทีนี้คุณสมหวังพี่สาวของผู้เสียชีวิต
เล่าเพิ่มเติมบอกว่าน้องสาวไปทำงานที่ประเทศโปรตุเกต

ที่ผ่านมาก็จะส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวทุกเดือนนะคะ
ถามว่าส่งมาทำไมโอ้โหเป็นคนกระตันอยู่ด้วยนะ
ส่งเงินกลับมาเพื่อสร้างบ้านให้กับพ่อแม่
แล้วก็ส่วนหนึ่งไว้ใช้เป็นเงินค่าเล่าเรียนให้กับลูก

รอเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยในประเทศโปรตูเกตเนี่ย

เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยโอ้โหน่าเศร้านะ
ได้รับแจ้งบอกว่ายังหาชิ้นส่วนศพของเธอ
ก็คือผู้ตายยังไม่ครบเลยค่ะ
ครอบครัวบอกว่าอยากนำศพของน้องสาวเนี่ย

มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่บ้านเกิด
แต่ติดขัดเรื่องของค่าใช้จ่าย
จึงอยากขอรับบริจาคจากคนที่ใจบุญอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครพอมีก็ช่วยกันนะคะตามกำลังศรัทธานะคะ